คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมมีสมาชิกครอบครัวเป็นแบบนี้

คือน้องสาวคนหนึ่งบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
พี่ชายเนี่ยงานการไม่ทำติดยาบ้า
แล้วหลังเนี้ยบ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่กันนะมีเธอ
มีลูกสาวของเธอวัยห้าขวบ
มีคุณยายวัยเกือบเจ็ดสิบแล้ว
แล้วก็มีพี่ชายคนโตที่ป่วยรวมถึงพี่คนกลางที่ติดยา
ทุกครั้งคลุ้มคลั่งอารวาสตบหัวลูกเธอจนล้มกลิ้งบ้าง
เอามีดมาขู่ยายขอเงินไปซื้อยาบ้าบ้าง
แจ้งตำรวจตำรวจบอกทำได้แค่เตือนค่ะ
มึงอย่าเด้อ มึงสิเฮ็ดหยังให้กูมึงเฮ็ดเลยกูก้อนสิตาย กูพอใจแล้ว เออ เอาเลย เข้างานนะ ทำกูเก็บ บอกให้อย่า มึงได้ตายถึงป่า เลยหน่อยนี่

ไปไป ไปไปไป
ดูสิคะยายล้มกลิ้งไปกับพื้นนะนี่คือพฤติกรรมที่เป็นหลักฐาน
พฤติกรรมของในปามเวลาคลุ้มคลั่งอยากจะได้เงินไปซื้อยา

ดูมือขวาถือมีดขู่ยายดูด่าดูบอกเดี๋ยวกูจะปาดคออย่างนี้

ละวาดไล่ทำร้ายคนทั้งเตะทั้งกระทืบ
ยายไปห้ามก็ผลักยายล้มอีก
คือคุณปังปอนน้องสาวเป็นคนส่งคลิปเหล่านี้มาร้องผ่านสื่อ

เคยแจ้งตำรวจไปตำรวจก็ไม่ทำอะไรเลย
เธอเล่าบอกว่ายายกับลูกสาวเธอวัยห้าขวบอยู่ในบ้านที่กาลสิน
แล้วพี่ชายเธอที่ชื่อปามก็อยู่ด้วย

ตอนแรกก็อยากให้พาไปรักษา
หลังเธอบอกจับติดคุกเลยได้ไหมไม่ต้องรักษาแล้ว

ถ้าไม่ได้ก็โวยวายทำร้ายข้าวของค่ะ

แล้วยายก็จะมีด่ามั่งบ่นมั่ง

แล้วก็ได้เงินมาก็ไปซื้อยามาเสพ

ตำรวจบอกว่าทำได้แค่ตักเตือนค่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นปมในใจ

แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่า

เขาบอกว่าเขาจะไม่ทำอีก

ก็บอกไม่เอาไม่เอายอมแล้วจะปรับปรุงตัว

ตรวจสอบตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเพราะว่าน้องปังปอนเขาร้องผ่านสื่อไปไง
ตำรวจก็มาตรวจสอบก็ควบคุมตัวไปนะ
แล้วตอนเช้าก็ปล่อยกลับมายายก็เล่าบอกว่า
หลานอาจจะคลุ้มคลั่งทุกครั้งเวลาขอเงินไปซื้อยาบ้า
ถ้าไม่ให้ก็จะทำร้ายคนอื่นแล้วก็พังข้าวของ
ก็ไม่เห็นตำรวจทำอะไรเลยอะ
ล่าสุดในอำเภอยางตลาดพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปกครองลงพื้นที่นะคะ
พาตัวในปามไปเข้าค่ายบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด
ตอนแรกเจ้าตัวก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมไปพยายามจะเดินหนีกลับเข้าบ้าน
แต่เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังปิดล้อมแล้วก็คุมตัวกลับไปขึ้นรถค่ะ
ทีนี้บำบัดระยะเวลาเนี่ยมันคือสิบห้าวัน
เดี๋ยวหลังบำบัด สิบห้า วันก็จะมีการติดตามผลความประพฤติอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดพอฝ่ายปกครองเข้ารับตัวเนี่ยชุดสืบสวนสพยางตลาดก็ประสาน
ขอรับตัวไปดำเนินคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็เสพยาด้วยค่ะ
พอมาถึงโรงพักนี่ปามก็มีท่าทีอ่อนลงนะคะ
แล้วก็บอกสำนึกผิดกราบขอโทษยาย

ยายเลี้ยงหลานมาแต่น้อยเท่าไงยายก็อยากกินแห้ง
ยายก็ภูมิใจในตัวเจ้าของแม่นบ่ให้ยาย
ยายก็บอกว่าขอแต่ว่าเลี้ยงตัวเจ้าของอะมันคุ้ม

ได้ยินได้ยินข้อยก็กราบขอโทษขอขมาเจ้าเด้อ
นั่นแหละจำไว้อย่าเฮ็ดอีก

เคยถูกจับคดียาเมื่อสิบปีก่อนนะคะ
เบื้องต้นปามบอกยินยอมเข้ารับการรักษา
แล้วก็ถูกส่งตัวไปบำบัดตามขั้นตอนค่ะ
ตำรวจเองก็ได้มีการทำความเข้าใจกับครอบครัวผู้เสียหายนะคะ
ที่ว่าบอกว่าเป็นข่าวไม่ระงับเหตุไม่มาดูไม่มาอะไรอะค่ะ
ตำรวจเองก็ชี้แจงบอกว่า
คือก็ทำตามมาตรการทำตามขั้นตอนแล้ว
แต่ก็มีการเหมือนกับส่งหน่วยงานมาบอกว่า

ในชุมชนที่มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด
ฝากด้วยครับเพราะว่าชาวบ้านแล้วก็คนในครอบครัว
เขาจะได้อยู่อย่างสุขใจนะครับ